คุณโซเฟียเนี่ยเป็นผู้หญิงห้าประเทศเลย
เวียดนาม ไต้หวัน ฮ่องกง ฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศไทย
เราอย่าไปโทษใจ นะ อ่า
ถ้าท้อใจเราตายแล้วก็มีแค่นี้。

ตั้งแต่มารีโซเฟียความรักตายไปแล้ว。

ทุกคืนวันอังคาร เวลาเดิม สี่ทุ่มสี่สิบห้า ทางไทยรัฐทีวี ห้ามพลาด